เป็นความประทับใจที่ปนกับความเศร้า
เพราะว่าเป็นวันที่คู่ทุกข์คู่ยากนะคะสองคนจากโลกนี้ไปพร้อมกัน
คือลูกหลานเองเนี่ยก็เศร้าด้วยแต่ว่าก็รู้สึกว่านี่คงจะเป็นความตั้งใจของทั้งคู่
คือคู่ของคุณพ่อกับคุณแม่ที่จากโลกนี้ไปพร้อมกันค่ะ
บางคนถึงกับพูดเลยบอกรักแท้มีอยู่จริงพ่อแม่อยู่ด้วยกันมาสามสิบห้าปี
แม่เนี่ยป่วยหนักลูกหลานก็ทำใจแล้วก็เลยพาพ่อเนี่ยมาเยี่ยมดูใจ
ปรากฏว่าพอพ่อเห็นแม่เนี่ยพ่อก็เสียใจแล้วท่านก็ช็อก
จนป่วยนอนโรงพยาบาลด้วยอีกคนนึง
แล้วสุดท้ายทั้งสองท่านก็เสียชีวิตในวันเดียวกันค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวรักนิรันดร์ที่ทั้งซึ้งทั้งเศร้าในคราวเดียวกันเลยนะคะ
เป็นการเปิดเผยจากครอบครัวของนายสมานพวันรำอายุหกสิบเจ็ดปี
และนางสุรีรัฐกิจสะสมอายุหกสิบสามปี
คู่สามีภรรยาเนี่ยค่ะเสียชีวิตในวันเดียวกันคือสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาคุณบุ๊ค
ดูภาพนี้ ครอบครัว ให้จับมือกันไว้นะคะ นี่คือ
ใช่เขาจับมือกันไว้คืออันนี้เป็นภาพตอนที่เขารดน้ำศพ
ก็คือทั้งคู่ก็นอนเคียงข้างกันจับมือกัน
ท่ามกลางความอาลัยรักของลูกหลานและญาติพี่น้องที่มารดน้ำศพท่านนะคะ
คุณดวงกมลซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ป่วยด้วยโรคประจำตัว
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรี
แล้วหลังจากนั้นย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอูทอง
คุณหมอบอกว่าช่วยเต็มที่แล้วอาการของคุณแม่ซุดนะคะ
ก็ตัดสินใจว่าเอาล่ะวาระสุดท้ายอยากให้พ่อได้มาเจอกับแม่
พอพาพ่อมาปรากฏว่าพอพ่อเห็นแม่พ่อก็ร้องไห้เสียใจจนช็อกอะค่ะ
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปอีกคนนึงก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกันนี่แหละค่ะนะคะ
อยู่ข้างล่างพ่ออยู่ชั้นบนนะคะ
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมประมาณตีห้าคุณพ่อจากไปอย่างสงบ
จากนั้นช่วงหัวค่ำคุณพ่อจากไปตอนเช้า
พอช่วงหัวค่ำคุณแม่ก็สิ้นลมตามคุณพ่อไปค่ะ
ลูกก็เชื่อกันว่าเป็นความรักของพ่อและแม่ที่คงจะสื่อสารถึงกัน
ว่าพร้อมใจเดินทางไปด้วยกันสู่สัมปรายภพ
ด้วยความรักที่ทั้งคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากว่า สามสิบห้า ปี แล้วมีลูกด้วยกัน สาม คน
เนี่ยค่ะก็ตั้งอยู่เคียงคู่กันนะคะร่างของทั้งสองท่านค่ะ เราทำใจแล้วเพราะคุณหมอแจ้งว่าเปอร์เซ็นต์คุณแม่ไม่ไม่มาทางเรา ก็เลยตัดสินใจบอกคุณพ่อ หลังจากที่คุณพ่อมาก็แกก็เอ่ยปากอยากจะ
เยี่ยมคุณแม่ด้วยตัวแกเอง ก็คิดว่าคุณพ่อน่าจะคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับคุณแม่ ในระหว่างนั้นเราก็มีการให้กำลังใจ เพราะเรารู้ตัวแล้วว่า แม่ไม่มาทางเรา ก็อย่างน้อยเรายังเหลือที่พึ่งอีกหนึ่งที่พึ่งที่ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราที่สุด
แต่ก็ด้วยร่างกายของแกสภาพจิตใจก็ทำให้คุณพ่อเนี่ย จากไป
แต่มันเป็นเรื่องราวที่น่าแปลกใจตรงที่ว่าเขาไปในวันเดียวกัน
ระยะเวลาที่ไม่ห่างกัน
ค่ะร่างของทั้งสองท่านก็จะชาปนกิจคู่กันนะคะ
พร้อมกันในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนค่ะ